ทหารยศพันโทค่ะคว้าปืนยิงตัวเองเสียชีวิตนอกบ้าน
ในขณะที่ภรรยาพาลูกไปอาบน้ำค่ะ
นี่เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
สอบถามภรรยาภรรยาบอกว่าน่าจะเกิดจากความเครียด
เพราะว่าสองเดือนก่อนค่ะทหารในนี้นะคะบ่นบ่นเรื่องงานให้ฟัง
บอกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นสวนมะม่วง

ซึ่งไปพบศพพันโทธีรยุทธ์พงรัตนะอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
เป็นทหารสังกัดศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทย
สภาพศพที่เจอนอนคว่ำหน้ามีร่องรอยกระสุนยิงที่ขมับด้านขวา
พบอาวุธปืนเก้ามมตกอยู่ใกล้ค่ะ
อบหมายให้ทีมกู้ภัยนำศพส่งพิสูจน์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนแรกเลยนะ
กับสามีนั่งอยู่ในบ้านด้วยกัน
อาบได้ไม่กี่นาทีค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเลยปั้ง
ตกใจเอ๊ะเสียงปืนอะไรวิ่งออกมาดูเอ๊ะและสามีหายไปไหน
ตามหาสามีไม่เจอนะคะจากนั้นก็เดินออกไปนอกบ้านอีกนิดนึง
ตรงนั้นมันเป็นสวนมะม่วงช็อกเลยค่ะ
เห็นสภาพเนี่ยค่ะสามีนอนจมกองเลือด
รีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะซึ่งภรรยาบอกอีกว่า
สาเหตุน่าจะมาจากความเครียดเพราะว่าสองเดือนก่อนเคยบ่นให้ฟัง
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของเอกสาร
เธอก็ปลอบใจสามีมาตลอดสองเดือนเนี่ยนะคะ
พยายามทำหน้าที่ของภรรยาให้ดี
แล้วก็ทั้งบอกให้สามีถ้าไม่ไหวก็ลาออกสิ
คือแบบเข้าใจนะเข้าใจสามีเธอ
ถ้าเกิดว่าเธอทำไม่ไหวเครียดก็ลาออกเถอะมาอยู่บ้าน
แต่สามีก็ยังไม่ยอมลาออก แล้วมันก็กลายเป็นความเครียดสะสมค่ะ
แก้ปัญหาไม่ได้สองเดือนจนสุดท้ายมาก่อเหตุฆ่าตัวตาย